คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับเรือและน้ำเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเรือชาวบ้านนักบุญกำลังเดินทางจะไปทำบุญกัน
สวย

นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นคลิปนาทีเรือล่ม
บอกว่าเอ็นดูพี่มาถวายเทียนด้วยกันแท้
ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณวัดภูเต่าครับ
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะ
ซึ่งผู้โพสต์เองอธิบายไว้ในคอมเมนต์

บอกว่าเนื่องจากมีเรือหลายลำเนี่ย
ที่อยู่ระหว่างการแห่เรือถวายเทียน
พอถึงจังหวะตรงนี้ครับจังหวะทางโค้ง

ทะลักด่วนเข้าเรือเลยนะฮะ

แต่ว่าเพื่อนก็พยายามโยนเสื้อชูชีพให้ใส่นะครับ
ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงนะฮะคนที่อยู่บนเรือนะครับ
พร้อมชื่นชมทุกคนที่ใส่เสื้อชูชีพด้วยแล้วก็ช่วยเหลือกัน
จนกระทั่งสามารถที่จะรอดได้ทุกคนนะครับ
นี่คือข้อดีของการสวมเสื้อชูชีพหลายคนคอมเมนต์ไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็บางคนบอกว่านั่งเรือทุกครั้งอย่ามองข้ามชูชีพนะ
ชูชีพสามารถช่วยท่านได้นะครับ
แล้วบางคนบอกว่าใส่แล้วอย่าใส่เปล่า

ล็อกมันให้แน่นให้กระชับตัวนะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยดี
คลิปนี้สื่อถึงความปลอดภัยได้ดีมากนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าเสื้อชูชีพช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
นี่ทีมข่าวของเรานะฮะก็พยายามที่จะเช็คในเรื่องของพิกัดนะครับ
ว่าการแห่เทียนครั้งนี้เนี่ยทางเรือครั้งนี้เนี่ยแห่ไปทางไหนอย่างไรนะฮะ นะครับ
เดี๋ยวเรามีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
พิกัดตรงนี้นะคะ ครับ